งานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาเตรียมตัวยังไงกันบ้างตำรวจ แล้วก็หน่วยรักษาความปลอดภัยของการท่าอากาศยานเนี่ยก็เตรียมความพร้อมนะครับรับ นายทักษิณนะฮะที่จะมาลงเครื่องวันนี้ครับพลตำรวจโทประจวบวง ค่ะ ครับ
สุขครับผู้ช่วยผู้บัญชาผู้บัญชาการตำรวจแห่ง ชาติเปิดเผย หลังการประชุม เตรียมความ พร้อม รับนาย ทักษิณชินวัตรอดีตนายก รัฐมนตรี ที่อาคาร ผู้โดยสารอากาศยานส่วนบุคคลว่าเป็นการตรวจสอบนะครับความพร้อมของหน่วยงานต่างๆที่ ตอนนี้ ความพร้อมถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังฮะ ในการที่จะเตรียมแผนรับ ผู้ต้องหาในวันพรุ่งนี้ก็ดูแต่ละจุด จุดของ
ยวข้องเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติ

งานในวันนี้นะครับทั้งท่ากาศยานานาชาติดอนเมือง
สารดีกากรมราชธรรมส่วนเรื่องเส้นทางนะครับ
เตรียมพร้อมนะครับเรื่องของการอำนวยความสะดวก
ด้านการจราจรอำนวยความปลอดภัยเอาไว้แล้วนะครับ
ทุกหน่วยงานเลยที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจนครบาล
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกรมราชธรรมศาลดีกา
ส่วนรายชื่อผู้โดยสารเนี่ยยังไม่สามารถตอบได้นะครับ
เครื่องบินนะครับเดินทางออกมาแล้ว

ยืนยันเวลาเดิมเก้านาฬิกานะครับ

เมื่อมาถึงแล้วนะครับพนักงานสอบสวน
กองบังคับการตำรวจนครบานสองจะแจ้งข้อกล่าวหา
หลังจากนั้นจะมีรถของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รอรับอยู่ที่อาคารผู้โดยสารอากาศยานส่วนบุคคล

เจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวส่งให้เจ้าหน้าที่ราชธรรม
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
โดยตลอดเส้นทางตั้งแต่ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง
จนถึงเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ตำรวจนครบานเป็นผู้รับผิดชอบ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ได้รับการประสานว่าจะเดินทางมาด้วยนะ
ใครถามว่าอดีตนายกปูจะมาด้วยหรือเปล่านะครับ
พี่ชายกลับแล้วน้องสาวกลับด้วยเลยหรือเปล่า
คือทางตำรวจบอกว่ายังไม่มีการประสานมา
มีเพียงนายทักษิณที่ทำหนังสือขอเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพียงคนเดียวครับ
ขณะที่บรรยากาศโดยรอบท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองนะครับ
ก็มีกำลังตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยรักษาความปลอดภัยของการท่ากาศยาน
เตรียมพร้อมสำหรับการรับนะครับตัวนายทักษิณที่จะกลับประเทศนะครับ
เขาบอกว่าเข้มงวดทีเดียวแหละนอกจากนี้ยังมีนะครับ
คนบันทึกภาพได้เมื่อคืน เมื่อคืนคนเข้าไปยืนอยู่ชานชาลารถไฟฟ้าสายสีแดง
สถานีดอนเมืองแล้วเขาก็มองไปตรงนี้คุณผู้ชมครับ
ตรงนี้ฝั่งที่จะไปด้านขวาเป็นเจ๊เล้งอะผมรู้จะบอกทิศยังไงครับ ค่ะ
ด้านด้านขวาเป็นเจ๊เล้งเนี่ยนี่แหละเครื่องบินส่วนตัวเขาจะมาจอดกันตรงเนี้ย
ตรงนี้แหละแล้วปรากฏว่าเมื่อคืนพอดูจากรถไฟฟ้ามา
มองฟ้าไปโล่งใช่เหรอไอ้หลุมจอดต่างต่างหลุมจอดต่างต่างเนี้ยนะครับ
นะครับเรื่องของการรักษาความปลอดภัย ส่วนในรายชื่อเนี่ยคุณผู้ชม นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปไปไปไปไปคิดอะไรมากมายเกี่ยวกับรายชื่อ คือเวลาเขาจะ มีแผนการบินเนี่ยนะครับ กัปตันเขาก็จะทำแผนการบินส่ง หอบังคับการบิน ส่งท่าอากาศยานก็จะใส่รายอืมอืม ค่ะ ครับชื่อไปกับ
ไปลูกเรือไปผู้โดยสารมีใครบ้างแต่อันเนี้ยมันถ้าเอ้ยทำไมไม่เห็นมีชื่อเลยโอ้โหตกใจอย่างสงสัยไม่มาแล้วละมั้งคือมันเพิ่มได้เปลี่ยน ได้เหมือนคุณจะไปขึ้นเครื่องอะจะ ไปขึ้นเครื่องแล้วคุณไม่คุณเปลี่ยนใจไม่ขึ้นจะเปลี่ยนเปลี่ยนตั๋วเปลี่ยนอะไรคุณก็เปลี่ยนได้ ถูกป่ะอันนี้ก็เหมือนกันฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปอืม ค่ะ ครับ